ทีนี้มาดูเรื่องของเศรษฐกิจปากท้องกันหน่อย

แต่บางคนพลาดโอกาสเฟสแรกไป

หรือบางคนบอกว่าไม่ผ่านคุณสมบัติ

เพราะว่าตอนนี้สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง
แล้วก็กรุงไทยเขามีการไปประมวล
ประเมินเรื่องของเฟสแรกที่ผ่านมา

เขาบอกว่าเดี๋ยวจะปัดฝุ่นกันใหม่

คาดว่าน่าจะทันตุลาคมนี้นะคะ

คณะรัฐมนตรีพิจารณาในวันอังคารที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้ค่ะ

จากเฟสหนึ่งสู่เฟสสองก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนกัน
เรื่องนี้นายลวรนแสงสนิทโฆษกระทรวงการคลังบอกว่า
โครงการชิมช็อปใช้ระยะที่สองตอนนี้
มีความคืบหน้าไปแล้วกว่าร้อยละ
เตรียมจะเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรี
ให้พิจารณาในวันอังคารที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้

โครงการเฟสสองเขามีการปรับเปลี่ยนอะไรบ้าง
เดิมทีเดียวให้สิทธิ์สิบล้านคน
ทีนี้เฟสสองก็จะมีการปรับลดลงมา

เพราะว่าโจทย์ในโครงการของเฟสหนึ่งกับเฟสสองต่างกัน
เฟสแรกรัฐบาลเป็นคนแจกเงินคืออัดฉีดเม็ดเงิน
เพื่อให้คนเอาไปจับจ่ายใช้สอย
แต่เฟสสองเน้นให้คนที่มีกำลังซื้อ
เพราะฉะนั้นกลุ่มเป้าหมายก็จะเหลือเพียงห้าล้านราย
ทีนี้มาดูนะคะว่าเฟสสองมีการปรับสิทธิ์อะไรบ้าง

ก็จะปรับเพิ่มมากกว่าร้อยละสิบห้า
และอาจจะสามารถลดหย่อนภาษีจากการใช้จ่าย
โครงการของรัฐบาลได้ด้วย
โดยเฉพาะเรื่องของการปรับเปลี่ยนเวลา
คุณผู้ชมเดิมทีเดียวคือเที่ยงคืนเป้งลงทะเบียนได้
บางคนก็บอกว่าแหมดิฉันต้องไปทำงานวันเช้าตรู่
ต้องมาอดหลับอดนอนในการลงทะเบียน
ใช่บางคนบอกว่าโอ้โหมันเสียเรื่องสุขภาพ
เพราะฉะนั้นทางรัฐบาลบอกว่า
จะมีการปรับเปลี่ยนเวลาให้ลงทะเบียน
เป็นช่วงเวลากลางวันนะคะ
นอกจากนี้คุณผู้ชมจากเฟสที่แล้วเฟสแรกเนี่ย
คือบางคนก็ได้ใช้สิทธิ์ไปแล้วเฟสแรก
ทีนี้รัฐบาลกำลังพิจารณาอยู่ว่า

จะสามารถลงทะเบียนเฟสสองได้หรือไม่

นี่ไงต้องรอรุ้นว่าคุณจะได้ใช้สิทธิ์เฟสสองด้วยหรือเปล่า
ตอนนี้เขากำลังพิจารณากันอยู่นะคะ

ตอนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาของหน่วยงาน

ก็คือสำนักงานเศรษฐกิจการคลังและสสค.

ส่วนผลกระทบทางลบที่เกิดขึ้นสำหรับเฟสแรก

คือจำนวนคนที่ลงทะเบียนถูกเรียกสิทธิ์คืน

ลงทะเบียนได้แล้วถูกเรียกสิทธิ์คืน
ก็เพราะว่าท่านลงทะเบียนผ่านแล้ว
แล้วภายใน สิบสี่ วันท่านไม่ไปใช้ เงินไง ไม่ไป ไม่ได้ใช้ สิทธิ์ ใช่ใช่
ใช้สิทธิ์ไง คือบางคนไม่รู้ว่าต้องใช้ภายใน สิบสี่ วัน
เพราะฉะนั้นก็เป็นบทเรียนนะคะ

แล้วก็ใช้ได้เรื่อยไปจนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน
แล้วเฟสสองสิทธิ์ก็ใช้ได้ภายในเดือนพฤศจิกายนเช่นเดียวกัน
เดี๋ยวรอนะคะคาดว่าเดือนตุลาคมสิ้นเดือนนี้จะสามารถใช้เฟสสองได้
ใช่ค่ะเอาเตรียมตัวกันให้ดีนะเรื่องการสแกนสเกินยืนยันตัวตนเนี่ย

เพราะไม่รู้ว่าทางรัฐบาลเขาแก้ไขเรื่องนี้แล้วหรือยังนะคะ